ค่ะ ค่ะ นะฮะห้าสิบซองครับ ราคาไม่แพง
ของน้าเป็นซองจดหมายแบบสีขาว

มีหน้าต่าง ไหนอะกี่บาน นี่ไง
เห็นได้ว่าข้างในคืออะไร ใช่ หน้าต่างเลย
ของผมซองขาวฮะ

พอหรือยัง โอ้ย

ขำอะไรแว่น เฮ้ย ประตูประตูเปิดแล้ว

นะคะไม่รู้ว่ายุคนี้ยังเขียนจดหมายกันอยู่หรือเปล่า
แต่ว่าจะว่ามันเก่ามันก็ไม่เชิง

ไม่ว่าจะเป็นบินหรือว่าอะไรก็ตาม

ที่นิวจะต้องเลือกว่าแบบไหนราคาถูกสุด

อันแรกที่นิวไม่ได้เลือก

ราคาตั้งต้นอยู่ที่

และซองจดหมายแบบหน้าต่าง
แบบนี้น่าจะแพง ที่นิวไม่ได้ เลือกราคาอยู่ที่

ถูกกว่า ถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า ห้าสิบสอง ถูกกว่าจริงๆด้วยค่ะ

หมื่นห้าพัน บาท นี่ของแท้ไม่ใช่ของเทียมค่ะ

พี่เป๊กถามนิวเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะตั้งใจดูนะคะนิว

นี่คืออาหารที่คุณต้องเหมามอเตอร์ไซค์เข้าไป
ทำไมคะ ข้าวซอย
ของขึ้นชื่อจากทางเหนือ ไม่ ถูกต้องครับผม
มีใครไม่รู้จักค่ะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย

ก็กลับพอได้กับเวลา ครับผม กลับดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปี่ยว
นี่คือข้าวซอยนะฮะกึ่งสำเร็จภาพ

ของน้านี่ข้าวซอยรสหมูตุ๋น
โอ้โหข้าวซอยอร่อยจังเลย
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่อะ

เพราะเป็นข้าวซอยกึ่งสำเร็จรูปนะฮะ

เจเจตรินไม่ได้ได้หมดได้หมด

ข้าวซอยจากมนัสนันทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาล่ะ เข้าซอยเลยค่ะ

วนัสนันเนี่ยเขาขึ้นชื่อทางอาหารเหนือ
ไม่ว่าจะเป็นลาบหรือว่าอะไรก็ตาม

มีทั้งอาหารปกติแล้วก็อาหารที่เป็นมังสวิรัติด้วย

ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้ครับ

เอาล่ะพี่เป๊กจะเฉลยที่ อันที่นิวไม่ได้เลือกค่ะ

ข้าวซอยกึ่งสำเร็จรูปรสเจที่นิวไม่ได้เลือก

และพี่เป๊กจะเฉลยที่ข้าวซอยหมูตุ๋นที่น้องนิวไม่ได้เลือก

เอาล่ะรสไก่ที่น้องนิวเลือกจะต้องถูกกว่าหกสิบบาท
และ ข้าวซอยกึ่งสำเร็จรูปรสไก่ราคาอยู่ที่

กลับบ้านห้าสิบห้า

ข้าวซอย คลุก คลุกคลุกคลุกคลุกไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ขอให้ ถูกก่อนนะ

หกสิบห้า อันนี้ถูกกว่า

ข้าวซอยรสเจที่ไม่มีเนื้อสัตว์
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

นอกจากรำคาญพวกพี่แล้วมีอะไรอีกที่นิวรู้สึก
รำคาญพวกพี่เหรอ ไม่ครับไม่

พี่ยังแอบคิดว่าเอ๊ะนิวยืนหลับหรือเปล่า

นอกจากขอบคุณนิวแล้วต้องขอบคุณพี่ตีด้วย
ที่มาช่วยจนเรียกได้ว่ากลับบ้านมือเปล่า วันนี้ขอบคุณทั้งคู่เลยค่ะ ขอบคุณครับ คุณนิวตอบผิดเงินที่สะสมมาหาย
วับไปกับตาแต่เมื่อคนเก่าไปคนใหม่ก็ต้องมาช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขัน
คนต่อไปรออยู่พักสักครู่เดียว